เราเป็นคนนอกนะคะเวลาจะแสดงความคิดเห็นหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์อะไร
ก็ต้องคำนึงถึงความรู้สึกความรู้สึกนึกคิดของคุณจอยเอง
แล้วก็ของครอบครัวของคุณจอยด้วยนะคะ
ซึ่งจากการที่เราได้ฟังบทสัมภาษณ์ของคุณอมริน
ที่เคยมาออกรายการท็อกทะลุดาวเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
เราจะรู้สึกได้เลยว่าทั้งคู่นั้นนะคะถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไปแล้ว
แต่ก็ยังคงมีความรักและความปรารถนาดีให้กันอยู่เสมอค่ะ
แม้จะเปลี่ยนสถานะจากคู่ชีวิต
แต่อดีตสามีภรรยาอำอมรินและจอยอัชริยา
ก็ยังคงรักษาความสัมพันธ์ในฐานะพ่อและแม่ของลูกสาว
น้องแอลลี่ได้อย่างไม่ขัดตกบกพร่อง
ยังเป็นเพื่อนที่มีความปรารถนาดีต่อกันได้เหมือนเดิม
โดยหลังจากที่อดีตนักร้องชื่อดังมาเป็นแขกรับเชิญในรายการท็อกทะลุดาว
เมื่อช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ก็ได้เผยถึงเรื่องราวหลังปิดฉากชีวิตคู่
ว่าต้องเจอกับพายุหลายลูกถาโถมเข้ามาพร้อมกัน
ทั้งเรื่องสุขภาพการงาน
ที่ทำเอาจิตตกถึงขั้นคิดสั้นฆ่าตัวตาย

และพบว่าสายสัมพันธ์ของครอบครัวไม่มีวันตัดกันได้ขาด
เพราะทุกวันนี้อ่ำและจอยมีความเข้าใจกันอย่างแท้จริง
คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันเหมือนเดิม
และหากอดีตภรรยาจะมีรักใหม่เจ้าตัวก็เข้าใจ
และยินดีกับสถานะที่เปลี่ยนไปในวันนี้ค่ะ

พี่อำเหมือนเริ่มจีบพี่จอยใหม่เลยป่ะ
พยายามทำคะแนนให้เขา เหมือนเหมือนจีบ กันใหม่ๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตอนนี้เขาอาจจะมีใครที่ดูแลดีๆหรือเปล่า ขอโทษนะฮะ
ขอโทษนะครับถ้าดีกันต่อไปนะครับ
ผมไม่เกี่ยวนะ นะครับผมไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ไม่แย่งกันนะฮะ
ความรักดูแลกันต่อไปดีๆนะครับ เออเป็นเพื่อน
หมายถึงว่าตอนนี้ความรู้สึกที่ผมรู้สึกดีที่สุด

ในความที่เป็นสถานะอยู่ตอนนี้ก็ดีแล้ว
ที่ได้รับ บทเรียนอันนี้แล้วที่ผมได้ผ่านบทเรียนอันนี้มาอืมอืม
ถ้านับวันที่แต่งงานกันน่าจะสิบสามปีสิบสี่ปีอะครับ
ในที่สุดเราก็คุยกันที่จะเลิกกัน

โอ้โหมันต้องใจแข็งมากเลยที่จะต้อง
ที่จะต้องบอกเขาอะครับ ผมเลือกผมเลือกเอา อืม

แต่วันนั้นมันอาจจะไม่เข้าใจในเรื่องของการที่บอกไป
บอกว่าขอความเป็นส่วนตัวของฉันจริงๆหน่อยนะ
แสดงว่าสองปีที่โดนลาหูนั่นน่ะถึงขนาด

ถ้าล้มนี่ถ้าล้มมันมันเกือบล้มไปที

มันคือมันมีอารมณ์ท้อมันมีมีอารมณ์ที่แบบ

เรื่องขนาดนี้มึงอยู่ไม่ได้แล้วอ่อนไหวครับ

วันที่คิดจะฆ่าตัวตายทำไมรอดมาได้

ปืนไม่ลั่น ปืนไม่ลั่นปืนพ่อพังตอนที่เป็นไม่สบายที่เป็นเกาขึ้นนะครับ
ที่เป็นเกาที่แบบเดินไม่ได้ลำบากมือกำไม่ได้เนี่ย

ก็ได้เตือนก็ได้มีโอกาสได้ทบทวนอย่างที่อาจารย์ว่า เออเอ

ก็นั่งดูว่ามันผิดพลาดอะไรไปบ้างที่ผ่านมา
เราได้รับอะไรไปบ้างเราได้สูญเสียอะไรไปบ้าง
ผ่านมาได้นี่มันเข้าใจอะไรมาก

หนึ่งคือที่ได้มาเนี่ยคือความรักที่แท้จริงกับครอบครัว
ที่มันยังไงก็เป็นครอบครัวอยู่วันยังค่ำ
ไม่ว่าจะเปลี่ยนสถานะไปอยู่ในตรงไหน